เอ้าไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะนี่ก็ยาเสพติดเหมือนกัน
อดีตนายตำรวจตอนเป็นตำรวจเนี่ยก็ทำงานแข่งขันนี่แหละ
อยู่อยู่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดงานเงินไม่ไปทำเลยค่ะ นั่น
ไม่ทำไม่พอคลุ้มคลั่งอารวาสสุดท้าย
ต้องให้ตำรวจด้วยกันนี่แหละมาชาร์จเข้าควบคุมตัว
ครึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ไปแล้วไม้งามในตำนาน ต้องมาค่ะเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบนะคะตอนแรกเนี่ยวางแผนจะเข้าชาร์จ
นายเจษฎาพรเรืองฤทธิ์อดีตดาบตำรวจสพบางละมุง
เพราะว่ามัวแต่เอะอะโวยวายทำลายข้าวของอยู่ในห้องพักที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สามทุ่ม ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารสามชั้น
ชาวบ้านเขาอยู่กันหลายคนเขาก็กลัวเพราะวันดีคืนดีเนี่ย
อารวาสอยู่ในห้องอย่างเดียวเดินออกมาข้างนอกด้วย
เที่ยวถือมีดไล่เคาะประตูห้องคนอื่นเขาอะเขาก็กลัวสิคะ
วันดีคืนดีจะบุกเข้ามาทำร้ายเขาไหมตอนแรกตำรวจเนี่ยเข้าไปคุยก่อนนะ
แน่นอนแผนเบื้องต้นก็คือต้องคุยเกลี้ยกล่อมเจรจาก่อน สุดท้ายคุยเท่าไหร่ไม่เป็นผล
ครับพุ่งชาร์จตัวเลยก็แล้วกันไหนเอาไม่อยู่แล้วก็ต้องบุกชาร์จเลยค่ะ
จังหวะบุกเข้าไปชาร์จเนี่ยเขาบอกโอ้โหกอดล้มแบบนี่นี่นี่เห็นไหมแรงเยอะ
ค่ะแต่ต้องใช้ตำรวจหลายนายเหมือนกันนะแรงเยอะจริงคนคลุ้มคลั่ง

เอาตัวออกมาตามแนวนอน ต้องหิ้วเท่านั้นนะคะ
เพราะแบบหูดิ้นเหลือเกินนะคะ
เบื้องต้นนายพานุวัฒน์รอปภของโครงการบ้านเอื้ออาทร
บอกว่าโอ้โหชาวบ้านในตึกเขาภาวะกันมากเลย

เพราะบางทีชอบถือมีดออกมาเดินเคาะดึก

เขาก็พยายามที่จะมาคอยป้องปรามเหตุร้ายที่มันจะเกิดขึ้น
แล้วก็เนี่ยมีการแจ้งตำรวจเกิดขึ้น
เฮ้ย
ที่ผ่านมาคือลูกบ้านมีความเป็นอยู่ยังไงบ้างครับพี่

ผมหัวหน้าก็ต้องให้ผมมาเฝ้าตรงนี้ทุกวัน
วันเลย อ๋อคือเราก็ต้องมาเฝ้าแบบนี้ทุกวัน
บางทีหัวหน้าออกจากบ้านไม่ได้ผมก็ต้องมาตอนเช้า

หนักหนักสุดนี่คือถือมีดลงมา
ใช่พี่หนักสุดก็คือถือมีดมา
คือลงจากบ้านไม่ได้

อดีตตำรวจค่ะ อดีตตำรวจเนอะ
ตำรวจเคยเป็นนายดาบตำรวจ
ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหมคะแม่เล่าให้ฟัง
ลูกแม่นะเป็นอดีตนายตำรวจยศดาบตำรวจ
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติด
สุดท้ายมันเป็นอย่างนี้งานการไม่ยอมไปทำเลย
แล้วก็คลุ้มคลั่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้

เพราะตอนนี้เป็นผู้ต้องหาไปแล้ว

เขาถูกปลดออกจากราชการครับ หรือว่าเรื่องนี้ด้วย
แบบว่าเขาก็บอกว่ามันหยุดงานมันหยุดงานไม่ได้ทำงานหลายเดือนแล้วอย่างเงี้ย เออ ครับ
ทีนี้ใครเขาก็บอกว่ามันเสพยาอะไรอะไรอย่างนี้

เมืองต้นคุณแม่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาช่วยยังไงบ้าง
อยากให้พาเขาไปรักษาค่ะ
ถ้าขังไว้อย่างนี้ปล่อยเข้าไปเขาก็จะไปอารวาสอะไรอีก
แม่บอกว่าก็อยากให้หน่วยงานช่วยพาไปบำบัดหน่อย
ใครก็รักแต่ว่าเห็นแบบนี้แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คุมตัวนายเจษฎาพรไปสงบสติอารมณ์แล้ว
แล้วก็ส่งไปบำบัดต่อไปนะคะ